เมื่อวานนี้ต้องขอโทษชาวนางรองด้วย

นี่คุณพระดำก็จ้วงขึ้นมานะครับ

ดื่มไปเลย มันไม่สะ ไม่เป็นไรหรอก

ดื่มเข้าไปแล้วก็ล้างหน้า

ถึงว่าหน้าตึงเวอร์ เออก็เดี๋ยวอะ

อีบ้า ผมไม่ได้ถ่ายนี่ผมดูตรงนี้ นั่นไงนั่นไง

เนี่ยมะนางไม่กล้าดื่มนางได้แต่รูป
เดี๋ยวต้องดื่มดื่มน้ำล้างก่อนเอาเลิกเอาชัย

ไม่แล้วน้ำล้างแล้วก็หล่นลงไปในบ่อเหมือนเดิมนั่นน่ะนะ

ดื่มดื่มเข้าไปอ่า นี่
เสร็จหลังจากดื่มเสร็จปุ๊บเราสองคนขึ้นเครื่องกัน

นี่เดี๋ยวติดตามในมูไนท์มีเรื่อง

พออะไรที่มันเป็นแบบมูเต ลูนี่เธอ กล้านะ เดี๋ยวบอกไม่บอกบอกให้
ก่อนนะน้ำในบ่อนี้ตอนแรกนะแห้งสนิทเลย
ขุดไปเนี่ยปรากฏไปเจออะไรรู้ไหม แต่ตาน้ำ

พวกกำไรข้อมือพวกเสลี่ยงพวกอะไรอย่างเงี้ยของแบบ

แล้วปรากฏว่าคนที่ป่วยคนที่อะไรอย่างนี้
ก็ไปที่บ่อน้ำนี้หาย

แต่อันนี้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับ

คุณบอกคุณปวดปวดท้องอยู่บนเครื่องบิน